นอกจากจะได้หัวใจแล้วก็ได้ไตแบบอย่างมหัศจรรย์แล้ว
คือได้มาพร้อมกันนะทีนี้ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงคะคุณลุงต้อม
ใบเสร็จก็อยู่ประมาณสามล้านกว่าบาท
ฮะสามล้านกว่าบาท
สมมุติว่ามีผู้วิเศษจะให้พรวิเศษหนึ่งข้อ
อะไรก็ได้ ข้าวหอมจะขออะไร
ขอเอาเงินไปรักษาลุงกับแม่ให้หายดีกว่าค่ะ
เพราะตัวหนูยังไม่อยากได้อะไรหนูอยากได้ชีวิตลุงกับแม่
ได้แบบอยู่กับหนูไปนานค่ะ
มันยุติธรรมกันดีหรือ
มันอยู่ที่ทำกันดีหรือไร
น้องข้าวหอมร้อง
ร้องได้ให้ล้าน

พิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสาม
ในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ

แห่งนี้แน่นอนที่สุดครับจะเป็นรายการอื่นไปไม่ได้นะครับ

แล้วคุณผู้ชมจะพบกับรายการ
ร้องได้ให้ล้านนักสู้รุ่นจิ๋ว
ก็เริ่มกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชม
ก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับนักสู้นะครับ

ที่เขามีความสามารถมีความกระตันอยู่
ต้องการที่จะจุนเจือครอบครัวนะครับ
ถ้าร้องครบสิบเพลงเหมือนกันเลยครับ
กติกาเหมือนกันรับไปเลยจากรายการของเรา
ล้านบาทครับ
แหมวันนี้ผม ชอบ ชุดคุณแรกเลยคุณเป๊กกี้อันนี้เขาเรียกสี
บานเย็นใช่ไหม เย็นละหัวค่ำ สิบแปด นาฬิกา อืม สีสวยมาก นะฮะ อ่า ใช่เพราะนี่กี่โมงแล้วฮะ สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาฬิกาก็คือดอกบานเย็นพอดีนะคะบานตอน เย็นวันอาทิตย์สิบแปดนาฬิกา สีสวยชุดเนี่ยสีบานเย็นส่วน คนเนี่ยสี
กัญญา นะคะแต่ว่าแต่งตัวให้สดใสค่ะเพราะว่านักสู้รุ่นจิ๋วของเราเนี่ยบอกได้เลยว่า
ของพวกเขาสดใสมากแต่ว่าความ

กับผู้ใหญ่เลยค่ะส่วนนักสู้คนนี้นะคะเรื่องราวจะเป็นยังไง
ไปย้อนดูภาพเรื่องราวชีวิตกันอีกสักรอบค่ะ ครับ น้องข้าวหอมเด็กหญิงผู้
มีแววตาเศร้าเธออาศัยอยู่กับแม่ก้อยอายุห้าสิบปีทำงาน
เป็นลูกจ้างที่อบตและลุงต้อมอายุ สี่สิบสอง ปีทำงานเป็นนักดนตรีรับจ้าง
แม่กับลุงต้อมไม่ใช่พ่อกับแม่ที่แท้จริงนะคะ เขาเป็นแม่กับพ่อบุญธรรมค่ะ
เขาเอาหนูมาเลี้ยงเพราะเขาสงสารหนูค่ะ
แม่เลี้ยงน้องข้าวหอมมาตั้งแต่ข้าวหอมอายุห้าขวบค่ะ
ความสุขความอบอุ่นของน้องข้าวหอมที่ได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวที่มีพร้อมทั้งพ่อและแม่
อย่างที่เธอใฝ่ฝันความสุขนั้นก็อยู่ไม่นาน
เพราะโรคร้ายกำลังจะเข้ามาพาชีวิตของแม่ก้อยและลุงต้อมให้จากเธอไป

พอหนูรู้ว่าแม่เป็นมะเร็งหนูรู้สึกเสียใจค่ะกลัวแม่จะอยู่กับหนูไม่นานค่ะ
ก็เลยมีโครงการจะต้องเปลี่ยนทั้งหัวใจและไตครับพร้อมกันครับ
คุณหมอได้พูดว่ามีอวัยวะที่ตรวจเช็คแล้ว
เข้ากับคุณวิสิทธิ์ได้ทั้งหัวใจและไตเลย
วันนี้คุณวิสิทธิ์เป็นไข้ไหมเป็นโรคประจำตัวอะไรไหม
พร้อมที่จะได้รับการผ่าตัดหรือไม่
ฟังแล้วรู้สึกดีใจที่สุดเลยครับ
และทุกวันนี้ก็มีค่าใช้จ่ายในการรักษายาที่บัตรทองเบิกไม่ได้
มีค่ายาส่วนเกินตอนนี้น้องข้าวหอมก็เริ่มโตแล้ว
บอกกับพ่อกับแม่ว่าน้องอยากจะหาเงินช่วยพ่อกับแม่
เพื่อเป็นการหาค่ายุคค่ายารักษาทั้งพ่อและแม่ครับ

หนูอยากจะหาเงินค่ะมารักษาลุงกับแม่ให้หายค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวชีวิตนะครับคุณผู้ชม
ท่านก็อาจจะได้รับชมกันไปบ้างแล้วนะครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาพบกับนักสู้รุ่นจิ๋วของเราเลยนะครับ
น้องข้าวหอมครับเพื่อชีวิตและค่ายาของพ่อแม่จะไม่ยอมแพ้
แม้ต้องเสียน้ำตามาพบกับน้องข้าวหอม

วันนี้มาด้วยความกระฉับกระเฉงแล้วก็กระตือลือล้นมากเลยนะคะ
ไงวันนี้รู้สึกผ่อนคลายขึ้นบ้างไหมครับน้องข้าวหอม

นั่งอยู่ด้านล่างนะคะคุณแม่ก้อยนะคะกับคุณลุงต้อมนะคะสวัสดี

คุณผู้ชมนอกจากจะได้หัวใจแล้วก็ได้ไตแบบอย่างมหัศจรรย์แล้วคือได้มาพร้อมกันนะแล้วค่าทุกอย่างได้หมด
ทีนี้ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงคะคุณลุงต้อม
ใบเสร็จก็อยู่ประมาณสามล้านกว่าบาท ฮะ

อันนี้เบิกอะไรได้บ้างไหมครับ
ก็มีสิทธิ์บัตรทองครับสามสิบบาทอะไรประมาณนี้
คุยกับแฟนว่าจะทำยังไงให้ค่าใช้จ่ายหาทางไหนให้ช่วยเราได้มากที่สุด ครับ
แฟนก็ใช้สิทธิ์เพราะแฟนเป็นอสมอยู่
เขาก็บอกว่าให้ไปปรึกษาที่โครงการที่ศรีราชบีมูลนิธิช่วยเหลือผู้ป่วย
ผู้ป่วยที่เนี่ยเปลี่ยนอะไรพวกนี้แล้วก็ ร่วมกับสิทธิ์บัตรทองร่วมกับสิทธิ์อสมอะไรเงี้ย ค่ะ
จะมีโครงการเราเข้าโครงการแล้วก็เดี๋ยวมูลนิธิก็จะช่วยมาประมาณหนึ่ง
ค่ะรวมแล้วเขาจ่ายให้ได้เท่าไหร่คะ
เขาจ่ายให้ได้ประมาณสองล้านกลางครับ
โอ้โห ควักเงินตัวเองไปเท่าไหร่ครับ

พอได้ฟังเรื่องราวของคุณต้อมนะคะฟังแล้วตื่นตะลึงนิดนึงแต่ว่ามันก็ผ่าตัดใหญ่
แต่อันดับแรกเลยนะคะคุณผู้ชมที่อยากจะกล่าวชมเนี่ยก็คือท่านผู้บริจาคนะคะ ณ ครับ
ณตอนนี้คือใครที่บริจาคร่างกายบริจาคอวัยวะเนี่ยเดิมทีเราคิดว่าเป็นเรื่องห่างไกลค่ะ
แต่สุดท้ายพอได้เจอคุณต้อมเนี่ยเลยรู้เลยว่าใช้ได้จริงและมีประโยชน์จริงและต่อลมหายใจของผู้ป่วยซึ่งจำเป็นต้องใช้ค่ะ
แล้วมานั่งมีชีวิตกับเราอยู่ตอนนี้
ในเมื่อท่านไม่ได้ใช้แล้วหรือว่าไม่มีโอกาสจะได้ใช้แล้ว
สมัยก่อนคนที่จะไปบริจาคอวัยวะเนี่ยเขาจะถือว่ากลัวไปแล้วไม่ครบ
เดี๋ยวไปแบบเกิดใหม่แล้วเดี๋ยวตาโบ๋เดี๋ยวอะไรอย่างนี้

แล้วผมว่าไม่ใช่ มันมีประโยชน์มากเลยนะ
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่เป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันในยามที่เราไม่ได้ใช้แล้ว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

ถ้าเปาะบางมากถ้าโดนอะไรนิดเดียวเนี่ย
อาจจะฉับพันเดี๋ยวนั้นเลย

ทีมหมอคุณหมอก็ อบรมอย่างหนักเลย

ด้วยความผิดของเราก็เลยทำให้แพทย์พยาบาลซวยกันทั้งวอร์ดทั้งห้องไปเลย โอ้ก็แสดง
เอาใจใส่คุณ
จริงมากเลยนะ เขาฟูมฟักอะคุณป่าก็คือหมายความว่าคนนี้เท่ากับไปแล้วนะ
แล้วเขาเอาอะไหล่มาเปลี่ยนแล้วก็ฟูมฟักเป็นดักแด้จนฟื้นขึ้นมาได้
นี่ก็คือมนุษย์ที่เขาภูมิใจคือนี่คือชิ้นงานของเขาเหมือนกัน
แต่ถ้าเป็นคนไข้ที่ไม่ดูแลตัวเองแล้วก็กำลังจะดีอยู่อย่างนี้
แล้วก็มาเสียชีวิตคุณหมอคงจะเสียใจแย่เพราะเขาทุ่มเทกันสุดกำลังเลย

ถามนิดนึงคุณต้อม ในฐานะที่เป็นคนที่ได้รับการเปลี่ยนหัวใจ
วินาทีแรกลืมตาขึ้นมา รู้สึกยังไงครับ?
รู้สึกเหมือนอยู่ในฝันนะครับมันมันไม่เป็นตัวของตัวเอง
อาจจะเป็นเพราะฤทธิ์ยา ใช่ครับ ยาระงับความเจ็บปวดอะไรพวก
เขาต้องวาง ยาสลบ กี่วันครับคุณต้อมหลับไปเนี่ย มอร์ฟีน
หลับไปสิบสองชั่วโมง ครับแต่ นอนโรงพยาบาลทั้งหมด แปดสิบวัน สิบสองชั่วโมง
ต้องพักอยู่แปดสิบวันครับแปดสิบวันแล้ววินาทีแรกที่ที่ฟื้นขึ้นมา
แล้วรู้ว่าตอนนี้ลมหายใจที่เรามีอยู่
รู้ว่าฟื้นแล้วมันไม่ใช่หัวใจของเราแล้ว

ใจลึกเลยก็รู้สึกดีใจที่สุด
เราจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ก็กังวลว่าเราจะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่า
ให้คุณต้อมเชิญชวนหน่อย
เชิญชวนสำหรับใครที่กำลังคิดอยากจะบริจาคอะไรแบบนี้
ได้รับมาแล้วรู้สึกยังไงบ้างเชิญค่ะ
บุญครั้งสุดท้ายบุญใหญ่ของผู้ที่มีชีวิตอยู่นะฮะ
ไม่ว่าจะไปทำบุญไปไหว้พระไปอะไรก็แล้ว
แต่สำหรับตัวผมนะฮะบุญสุดท้ายผมขอว่า
อวัยวะในร่างกายของเราไม่ว่าเราจะ สิ้นสลายหายไป
แต่ยังมีบางส่วนอวัยวะในร่างกายของเรา
ยังช่วยต่อลมหายใจ ช่วยต่อชีวิตให้กับอีกหลายหลายคนครับ
ที่ยังรอความหวังจากอวัยวะของท่านอยู่
ช่วยกันบริจาคครับสภากาชาติไทยครับ
ขอให้ได้รับผลบุญนี้ไปด้วยนะครับ
เผาไฟไปก็เปล่าประโยชน์นะฝังดินไปก็เสียดายนะ ขอย้อนกลับไป
แล้วให้คีโมอยู่อะผมผมล่วงไปหมดเลยไหมลูก แล้วข้าวหอมช่วยอะไรคุณแม่บ้าง ล่วงหมดเลยค่ะ ก็
เปิดแอร์เปิดพัดลมเปิดเปิดปิดปิด

ก็ไม่ร้องแต่เขาปวดทรมาน
ค่ะแสดงว่าคุณแม่เข้มแข็งมาก
สมมุติว่ามีผู้วิเศษมาหาข้าวหอม
แล้วบอกว่าน้องข้าวหอมเนื่องจากน้องข้าวหอมเป็นเด็กดีมาก
จะให้พรวิเศษหนึ่งข้ออะไรก็ได้

ขอเอาเงินไปรักษาลุงกับแม่ให้หายดีกว่าค่ะ

หนูอยากได้ชีวิตลุงกับแม่ คือเหมือนเกิดใหม่อะค่ะ
ให้ลุงแบบอยู่กับหนูไปนานค่ะ
ก็ ขอแค่นี้ค่ะขอให้ลุงกับแม่ ได้อยู่กับหนูหายนานๆค่ะ
นี่นะวัตถุประสงค์ของเขานะคะแน่วแน่นะคุณผู้ชม
ไม่อยากได้อะไรอยากได้เงินไปรักษาลุงกับแม่
หมอของไทยหรือที่โดยเฉพาะที่ศิริราชนี่โอ้โหหมอเก่งจ
วันนี้แหละก็ต้องเป็นหน้าที่ลูกน้อย

ที่พรมลิขิตทำให้ลูกน้อยได้มาเจอกับคุณพ่อคุณแม่ อืม

วันนี้ข้าวหอมก็เต็มใจเลยอยากมาในรายการของเรา
เพื่อหาเงินไปช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม
ค่ายาด้วยค่าที่เป็นหนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ขอให้ตรงนี้เป็นพื้นที่แห่งความหวังกันแล้วกันนะคะ
ก่อนจะไปถึงเพลงที่สิบเราต้องมาสู้กันกับเพลงที่สี่ก่อน
ใช่แล้วนะครับน้องข้าวหอมต้องการหนึ่งล้านบาทนะครับ
คุณผู้ชมเน้นเลยหนึ่งล้านบาทเอาไปเป็นค่ายาใช้หนี้ให้กับครอบครัวนะครับ
ตอนนี้ร้องไปแล้วสามเพลงรับไปแล้วเท่าไหร่ครับ
บาท สามหมื่นบาทนะครับ
ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ
เรามาเริ่มกันในวันนี้ที่เพลงที่สี่นะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สี่ของน้องข้าวหอมมาเลยครับ
เข้าสู่เพลงที่สี่แล้วไม่รู้ว่ายังสบายใจอยู่หรือเปล่า
ข้าวหอมค่ะเพลงนี้สบายใจไหม สบายใจค่ะ
สบายใจอีกแล้วเหรอ สบายใจไทยแลนด์
ข้าวหอมสบายใจนี่ถามคุณแม่ก้อยหรือยัง

เกรงทุกเพลงไหมคะคุณแม่ ทุกเพลง

อันนี้ก็ได้อยู่ใช่ไหมลูก

ถ้าได้อยู่เดี๋ยวนี้ยุคนี้ไม่ได้นะ
ได้เลยนะ ได้เลยค่ะ ได้เลยได้แน่

กอดฉันก่อนลาของธิดาดวงดาวค่ะ
เอาละครับข้าวหอมฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
ยกนี้ยกที่สี่กันแล้ว

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้

ก็มาฟังเสียงเพราะของน้องข้าวหอมกันอีกนะครับ
กอดฉันก่อนลานะครับ

น้องข้าวหอมขอให้โชคดีนะครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

เพลง มาครับ
ยุติธรรมกันดีหรือ
มันอยู่ที่ทำกันดีหรือ

กับคนเคยรัก กับคนเคยใคร เธอสิเป็นคนไป ฉันสิจำใจทน
คุณค่าฉันคงลดลงใช่ไหม เธอถึงได้ทำเหมือนคนละคน
ก่อนเคยบอกรัก ก่อนเคยปากบน ว่าขาดฉันสักคน เธอคงตรอมใจตาย
ก้นกระทะยังไม่ทันดำเธอก็เปลี่ยนคำฉันงง ไม่หาย
นี่หรือคือลิ้นผู้ชายพูดดีก็ตอนหวังได้พูดร้ายเมื่อตอนหวังทิ้ง
มันอยู่ที่ทำกันดีหรือ มันอยู่ที่ทำกันดีจริงๆ
ถ้าเธอจะไป ถ้าเธอจะทิ้งขอบอกเธอด้วยใจจริงกอดฉันสักที ก่อนลา
ธนียามีน

ล้าน มันอยู่ที่ทำกันดีจริงๆถ้าเธอจะไป ถ้า

ใจจริง กอดฉันสักที ก่อนลา โอ้ แม่เฉียบจริงๆไม่ธรรมดาเลย นี่ขนาดร้องแบบฝึกเองนะไม่ได้ใช้คุณครูเลยนะคะ
อดฉันก่อนลานะครับที่ดาดวงดาวก็จบลงไปแล้วจากน้องข้าวหอมนะครับ
ฟังแล้วเนี่ยแหมไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด ค่ะ นะครับมาดูกันครับ
เพลงที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาทน้องข้าวหอมร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาทน้องข้าวหอม ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ในเพลงที่สี่ค่ะตอนนี้น้องข้าวหอมสะสมไปแล้วค่ะสี่หมื่นบาท
บาทครับ
บาทแล้วอะไรก็ฉุดน้องข้าวหอมคนนี้ไม่อยู่นะครับผ่านไปแล้วสี่เพลงยังไม่พลาดเลย
แต่นี้ก็ต้องเลี้ยวมาอีกแล้วเลี้ยวไปคุยทางด้านล่างเพราะทางด้านล่างเนี่ยน่าจะมีเรื่องคุยเยอะ
คุณลุงต้อมเองก็ต้องไปหาหมอเป็นประจำทุกกี่อาทิตย์หรือกี่เดือนครับ

ไปครั้งนึงเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
ถ้ายายังเหลือก็หลักพัน
ถ้าช่วงโควิดอย่างนี้ถ้าหมอโทรมายกเลิก

ไม่ต้องไปถ้าเราอยู่บ้านเขาจะจ่ายยามาทิ้งเราต้องโอนโอนโอนไปทิ้ง

แล้วทุกอาทิตย์นี่คือต้องไปเจาะเลือดทุกอาทิตย์เลยใช่ไหม

คือเช็คค่าในร่างกายทุกอาทิตย์ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะฮะ

หัวใจนี่ก็สาหัสแล้วเป็นทั้งสองโรคเลย
ในส่วนของข้าวหอมล่ะคะลูก
รู้สึกดีแค่ไหนที่คุณแม่รับน้องมาเลี้ยงแล้วน้องก็ได้มีความสุขอยู่ด้วยกันตรงนี้เป็นครอบครัวที่เราเห็นว่าอบอุ่นเหลือเกิน

มีแม่คนนี้รู้สึก ภูมิใจมีความสุข ในเวลาที่หนูแบบ เครียดอะไรประมาณนี้ค่ะแม่ก็จะมาปลอบ ให้ค่ะ

อบอุ่นมากค่ะจนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ

หนูอยากขอบคุณที่แม่เลี้ยงหนูมาอย่างดี
ตั้งแต่เล็กจนโตค่ะ
ดูอบอุ่นจริงนะฮะน้องข้าวหอมนี่โชคดีนะฮะ มันเขี้ยว
ตอนนี้มาเข้าสู่การแข่งขันตอนนี้ต้องตั้งใจแล้วนะ
มาถึงเพลงที่ห้าครับแม่เพลงที่ห้าแล้ว
เพลงที่ห้านี้เงินทุนสะสมกระโดดไปนะครับไม่เป็นห้าหมื่นแล้วเป็นหกหมื่นบาท

ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ค่ะเพลงนี้

คุณพี่แอนมิดชัยโอ้แล้วไม่คล่องด้วยเหรอคะเพลงนี้

เป็นเรื่องแล้วไงเป็นเรื่องแล้วไง

เพราะว่าตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยมีสิทธิ์ใช้ได้สามแผ่นป้าย

ตัวช่วยครับในเพลงนี้นะครับ
เพลงที่ห้านี้นะครับน้องข้าวหอมจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เอาละครับตัดสินใจใช้ตัวช่วยแล้วนะครับ
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายนะครับ

แผ่นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหรือหกนะครับ

ทางด้านคุณลุงต้อมแล้วก็คุณแม่ก้อยนะครับ
เชียร์กันมานะครับแผ่นที่สาม
เรามาดูกันก่อนนะครับไม่รู้ว่ามันจะเป็นแผ่นไหนนะครับ
แผ่นที่สามมาดูครับ

เพลงเก่งของคุณครับ

เปิดได้เพลงเก่งของตัวเอง
เป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดรองลงมาจากข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ
ใครก็อยากจะได้อันนี้ทั้งนั้น
แล้วเปิดมาโป๊ะเลยไม่ต้องเปลืองเลยค่ะ

ครอบครัวนี้ไม่แน่นะจะเป็นครอบครัวที่จะมาเอาเงินล้านจากรายการของเรานะเนี่ย

เพลงเก่งก็ต้องร้องให้ถูกนะคะคนดี

เงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ

คิดถึงท้องทุ่งนาเสียจัง
ป่านชะนี้คงคอยวาง
เมื่อไรจะกลับบ้านนา
เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่ง
แต่อยากจะดัง
ด้วยความหวังอยากจะเป็นดารา
ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า
ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อาย
ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง
ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง
มันเจ็บในสวงไม่หาย

งจะไม่หันหลังกลับไป
ทุกวันคืนนอนร้องไห้
อีกเมื่อไรจะโชคดี
เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา
จะกลับบ้านหน้าตอนชื่อเสียงเรามี
จะอยากจะจนถึง
ดจะทนเต็มที่
นักร้องบ้านนอกคนนี้
จะกล่อมน้องพี่แสน
เพ

เสียงปังมากลูก

เต็มเสียงร้องชัดเลยนะครับพลังดี

ดีที่สุดถ้าเนื้อเพลงถูกต้องแต่เท่าที่ฟังดูนะฮะ
ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดสำหรับเพลงนี้
นักร้องบ้านนอกพุ่มพวงดวงจันทร์

หวานน้องข้าวหอมเลยหกหมื่น

ฝันหวานนะ หวานนะครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาท
น้องข้าวหอมร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาท
น้องข้าวหอมร้อง ได้ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้อง
ได้ให้ล้าน

โอ้โห คุณผู้ชมค่ะชื่นอกชื่นใจจริงๆเลยค่ะกับนักสู้รุ่นจิ๋วของเรานะคะ
น้องข้าวหอมค่ะผ่านมาแล้วครึ่งทางค่ะ
ร้องได้ในเพลงที่ห้าแบบนี้รับแล้ว หกหมื่น บาท หกหมื่นบาทครับ

เงินก็เกินครึ่งแสนแล้ว

มูลค่าก็เยอะอยู่ค่ะ
ใช้กินประหยัดประหยัดนี่ได้หลายเดือนเลย
น้องข้าวหอมวันนี้ทำได้ถือว่าเก่งมาก
ในเด็กอายุแค่สิบขวบ
ตอนนี้เดินทางกันมาเกินครึ่งทางแล้วนะครับ

ตอนนี้เข้าสู่เพลงที่หกครับคุณผู้ชมครับ
เพลงที่หกนี้เงินทุนสะสมมูลค่า แปดหมื่น บาท
อินโทรเพลงที่หกของน้องข้าวหอมมาครับ
อืม นะฮะก็มาเป็น

ทางของน้องข้าวหอมอีกเพลงหนึ่ง
เพลงนี้เข้าทางใช่ไหม
ทางค่ะ นี่สบายใจมาก
มากเข้าทางค่ะนะครับ
เพลงนี้ชื่อว่าเพลง นะครับ สยามเมืองยิ้มค่ะ
ของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะน้องข้าวหอมบอกว่า

ไม่ใช้ค่ะ

เสียงหวานของน้องข้าวหอมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใค
และมีน้ำใจล้นปริม ทั่วโลกก้าวขานขนานนาม
ให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม
คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน
ชาติไทยไม่เคยห่วงหา
น้ำคุณมาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ
เรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ
ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยร้าวราน
คนไทยใจซื่อเขาถือแต่โบราณกาล
แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่านนั่นเนรคุณ
ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ
ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุนจะยามใจบุญยังยิ้มเสมอ เอาล่ะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ จริง
นะครับ ตกใจเลยค่ะตกใจกันหมดเลยค่ะ ลอสหรือห

เอาหายใจก่อนหายใจลึกหายใจลึก
เกิดขึ้นได้ค่ะเพราะนี่คือเกมค่ะในการเล่นเกม

แต่มันยากมันยากนิดนึงกับการที่ดนตรีไหลไปแล้วเราจะต้องย้ำตาม
ตามนะครับแล้วก็น้องยังเป็นเด็กอยู่ด้วยเนาะสิบขวบเองนะครับ
ในเพลงนี้นะครับสยามเมืองยิ้มของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
แต่ต้องชื่นชมความเข้มแข็งนะคะไม่โยเยเลยคุณแม่
ไม่เห็นน้ำตาตั้งแต่ตั้งแต่ลุงต้อมเปลี่ยนเปลี่ยนไตเนี่ยค่ะจะบ้านเราจะไม่มีน้ำตาแล้วค่ะ
คุยกันไว้เหรอคะ เพราะว่า ค่ะ ครับ

เราจะอยู่ เราจะไม่ตายเราจะ
ไม่มีเรื่องอะไรมาทำลายความรู้สึกคนในครอบครัวเราได้เราแกร่งไปแล้ว
เราผ่านความเป็นความตายมาแล้ว เรื่องแค่นี้คือจิ๊บมาก ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ครับ ผ่านจุดพีคสุดของชีวิตมาแล้ว ความเป็นความตายมันนิดเดียวกันเอง ความเข้มแข็งตรงนี้
ก็ผ่านมาแล้วเรื่องแค่นี้เป็นเรื่องเล็กนะน้องข้าวหอม
ความเสียใจไว้ค่ะเหลือแต่ความภูมิใจตรงนี้ค่ะ
แล้วมาดูกันว่าได้หรือไม่ได้บอกเลยว่าถึงไม่ได้ก็ได้ค่ะในรายการของเรา
ได้มากได้น้อยเท่านั้นเองครับค่ะ
ที่หกนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าแปดหมื่นบาทน้องข้าวหอมร้องได้ หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หกนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า แปดหมื่น บาทน้องข้าวหอม ร้อง

ก็ผลสรุปจากการแข่งขันตามกฎิกาแล้วก็คือร้องผิดนะครับก็คือเป็นช่วงที่น้องเหม่อพอดีแล้วเข้ามันเป็นท่อนเข้าพอดี
ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงหา
ให้ลืมของท่านนั่นเนรคุณ
คือแค่เราเหม่อแค่นั้นเองนะน้องข้าวหอม

คุณแม่ก้อยอยากบอกอะไรน้องบ้างคะ

ดีใจครับ ที่มีลูกบุญธรรมคนนี้

ค่ะข้าวหอมล่ะจ๊ะอยากจะบอกอะไรคุณแม่ก้อยกับลุงต้อมบ้าง ถึงหนูจะไม่ได้เอาเงินล้านมากลับบ้านก็ ขอโทษด้วย คราวหลังจะทำให้เต็ม
จะทำให้กับครอบครัวนะครับมีโอกาสอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ
โอกาสดีแบบนี้มีอีกเยอะเลยทีเดียวแต่วันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเลวร้ายอะไร
ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่านะครับร้องผิดในเพลงที่หกนะครับ
เพราะฉะนั้นก็จะได้รับเงินที่สะสมมาในเพลงที่ห้า
วันนี้น้องข้าวหอมรับจากรายการของเราไปสามหมื่นบาทครับ
ก็เป็นเงินไม่น้อยทีเดียวนะครับสามหมื่นบาทเอาไปให้ค่ายา
เราก็ต้องขอบคุณนะคะครอบครัวของน้องข้าวหอมนะคะคุณลุงต้อมแล้วก็คุณแม่ก้อยนะคะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับด้านสุขภาพ
ขอให้ดีวันดีคืนนะคะขอให้ขายหายขาดไปเลยนะ
แล้วก็ขอให้ข้าวหอมเป็นเด็กดีนะลูกนะซึ่งเป็นเด็กดีอยู่แล้วแหละ
แต่ก็อยากโวยพรนะครับในเมื่อพรมลิขิตให้มาเจอกันแล้ว

และวันนี้เราก็คงต้องลาไปพร้อมกันกับน้องข้าวหอมนะครับ
ก็เตรียมตัวมาพบกับนักสู้รุ่นจิ๋วคนใหม่ได้
คราวหน้าครับคุณผู้ชมว่าเขาจะเป็นใครนะครับ
เรื่องราวชีวิตของเขาจะเข้มข้นขนาดไหน
ติดตามชมได้ในรายการร้องได้ให้ล้านนักสู้รุนจิ๋วที่นี่ที่เดียวครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพธงชาติครับ
ใดไม่เท่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ยิ่งวันอาทิตย์สุขมากค่ะ
มีร้องได้ให้ล้านต่อกันเลยค่ะกับเกมต่อชีวิต

ครับขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรลูกวันนี้ลุงภูมิใจในตัวข้าวหอมมาก
ข้าวหอมต้องสู้ต่อไป ลุงเป็นกำลังใจให้ตลอดไป
จ้ะ ถึงหนูจะทำไม่ถึงจุดเป้าหมายที่หนูต้องการ
แต่วันข้างหน้าหนูก็จะสู้ค่ะ
แค่นี้ลุงก็ภูมิใจแล้ว นะ แม่รักนะลูกนะ
ชื่อเล่นชื่อฟาดิน อายุ สิบเอ็ด ปี
เรียนอยู่ชั้นป ห้า โรงเรียนธรรมวาที จังหวัดชลบุรีค่ะ
เมื่อสี่ปีที่แล้วค่ะตาล้มป่วยต้องไปทำบายพาสหัวใจค่ะ
แม่ก็เลยไปกู้เงินรายวันมาสี่หมื่น
เขาให้ส่งวันละ สองพัน บาทเกือบเดือนนะคะ
แต่ตอนนั้นแม่คิดว่ายังพอไหว
เพราะว่าฟาดินเขาก็ช่วยเปิดหมวกร้องเพลง
แล้วแม่ก็ทำงานพ่อก็ทำงาน
พอมาโควิดมันออกไปร้องเพลงไม่ได้ค่ะ
พ่อก็เลยต้องเอาลำโพงไปจำนำค่ะ
พ่อก็มาเกิดอุบัติเหตุค่ะรถชนค่ะ
เจ้าหนี้แบบมาทวงทุกวันเลยค่ะ
มันหนักจนขนาดที่ว่าอยู่อยู่บ้านไม่ได้เลย
ต้องหนีค่ะหนูต้องซ้อนมอเตอร์ไซค์แม่ค่ะ
ขับหนีค่ะหนูสงสารแม่ค่ะ
ก็อยากบอกแม่ว่าผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะแม่
หนูจะหาเงินไปปลดหนี้ให้แม่นะ
ก็บ่ได้ใจนางหวานแหลงดักก็ดักใจนางไว้บ่ได้ ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือน กด subscribe และกดกระดิ่ง
ก่อนใครครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้